ผู้ชมครับเขาตามตัวผัวเมียคู่นี้อยู่คือยุคนี้สมัยนี้เนี่ยอะไรมันก็แพงร้านอาหารต้นทุนเขาก็สูง
ใช่ค่ะ ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ ขี่จักรยานยนต์มากันสองคน ผ่านร้านอาหารอยู่ริมถนนที่กระบี่นะฮะ
จังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยขี่ผ่านไปแล้วแล้วเขาเขามองนิดนึงแล้วนี่วนรถกลับมา ไปจอดอยู่หน้าร้าน
แล้วฝ่ายสามีคาดว่าเป็นสามีนะมากันสองคนเนี่ยนี่นะฮะ คนที่เป็นผู้ชายคนขี่เนี่ยเดินลงไป แล้วมีผู้หญิงเนี่ยนั่งเฝ้าอยู่ที่แถวแถวใกล้ๆรถนะฮะ ก่อนที่ผู้ชายคนนี้นะครับ จะเข้าไป สำรวจด้านในร้าน
นี่นะครับทุกผู้ชมครับ จักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีขาวชมพู ป้ายทะเบียนเห็นไม่ค่อยชัด
แต่ใครรู้จักเนี่ย ช่วยบอกสองคนนี้ไปหาตำรวจหรือว่าหาเจ้าของร้านเขาหน่อยคือทีแรกเนี่ยเข้าไปถึงในร้านยังไม่ทำอะไรนะฮะ ค่ะ
ไปนั่งอยู่ที่โต๊ะในร้านก่อนสักห้านาทีกว่าได้ ในร้านเขายังไม่เปิดเพราะฉะนั้นยังไม่มีคนไม่มีลูกค้าไม่มีใครมา แล้วคนที่เป็นผู้ชายเดินไปหลังร้าน
งัดประตูเข้าไปแล้วไปขโมยเหล้าออกมาหนึ่งรังก่อนเหมือนตอนเดินทำทีเป็นดูเป็นอะไรแล้วยกไปเลยนี่ยกไปแล้วค่ะนั่งอยู่ห้านาทีเห็นว่าเออไม่มีคนไม่มีคนเลยเจ้าของร้านพนักงานก็ไม่มีลูกค้าก็ยังไม่มาจากนั้นยังไม่พอนะฮะให้ผู้หญิงเนี่ยยืนรออยู่ที่รถได้เหล้ามารังนึงแล้วนะเดินเข้าไปรอบที่สองเนี่ยยกรังเบียร์ไปอีกสองรังโอ้

ช่วงเกิดเหตุทางร้านเนี่ยยังไม่ได้เปิดก็เลยไม่มีใครอยู่ที่ร้านด้วยตรวจสอบความเรียบร้อยช่วงค่ำก่อนเปิดร้านพบว่าเหล้าเนี่ยหายไปลังหนึ่งนะเป็นลังที่มีสิบสามแบนกับสามกลมแล้วก็เบียร์หายสองลังเบียร์นี่รวมแล้วเจ็ดสิบเอ็ดขวด อ่านี่ฮะร่องรอยการถูกงัค่ะ ดตรงนี้ด้วยนะเปิดกล้องวงจรปิดดูอ๋อคนมาขโมยนี่เองเดินเข้ามาข้างหลังเนี่ย
มางัดด้วยนะฮะแล้วสว่านไฟฟ้าก็หายไปด้วยตอนนี้ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองกระบี่แล้วนะครับ คือเจ้าของร้านบอกว่า ถ้าไม่แจ้งความเนี่ย เดี๋ยวไปก่อเหตุที่ร้านอื่นอีก ใช่เพราะว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดคนร้ายก่อเหตุแบบใจเย็นมากพี่อุ๋ยค่อยๆเดินเข้าไปเข้าไปรอบที่สองเข้าไปรอบที่สาม ครับ หกโมงเย็นอะใช่ไหมไม่ใช่มาแบบโอ้โหตีหนึ่งตีสองดึกสงัดนี่ไม่